นี่คุณดิฉันกำลังคิดอยู่ว่าจบข่าวเที่ยงแล้วดิฉันจะสั่งอะไรรายเดอร์มากินดี
เพราะว่าถ้าเกิดปักหมุดที่ไทยรัฐมันไม่ค่อยมีปัญหา
แต่เคยเห็นปัญหาใช่ไหมคะที่เวลาลูกค้าสั่งออเดอร์แล้วปักหมุดที่บ้านปักหมุดไม่ตรง
รายเดอร์หาบ้านลูกค้าไม่เจอเลย แต่รอบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับบ้านลูกค้า ครับ
เกิดขึ้นกับร้านเพราะว่ารายเดอร์หาร้านไม่เจอ
ลูกค้าบอกว่าไงรู้ไหมพี่ไม่ต้องหาร้านแล้วพี่มารับผมเลยเดี๋ยวไปด้วยกันเลยค่ะ

โอ้โหชีวิต ผมสั่งไลน์แมนแล้วไลน์แมนหาร้านไม่เจอครับ
ผมบอกเลยพี่มารับผมที่บ้านเดี๋ยวผมพาไปกินข้าวพาไปร้านเองครับดู
เดี๋ยวแล้วคุณลูกค้าขี่เองเหรอแล้วคุณรายเดอร์ก็เลยนั่งซ้อน
คือจะบอกว่าคลิปนี้รายเดอร์ได้พักผ่อนเลยค่ะ
เพราะว่าพี่เขาขี่รถของพี่รายเดอร์แล้วให้รายเดอร์นั่งซ้อน
อย่างที่บอกคุณจะหาเพื่อนกินข้าวก็บอกมาตรง
เท่เนี่ย หลายคนเข้าไปดูคลิปนี้แล้วก็หัวเราะค่ะก็ขำแหละ
ว่าถึงขั้นนั้นเลยใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่าลูกค้านะ
เลี้ยงรายเดอร์เลยอะค่ะ คนมาดูเพียบแล้วก็แซวเจ้าของคลิป เอาเหรอ
แบบที่ดิฉันแซวแหละว่าหาเพื่อนกินข้าวก็บอกเธอ
นี่บางคนก็เล่าประสบการณ์ของตัวเองนะบอกว่า ไม่ใช่แค่รายเดอร์อย่างเดียวนะ โอ้โหชีวิต
บางทีนั่งวินนั่งวินมอเตอร์ไซค์นี่ต้องบอกทางตลอดนะ
แล้วพอเราลงจากวินปั๊บอ้าววินกลับไม่ถูกอีก
กลายเป็นว่าวินต้องนั่งรอจนทำธุระเสร็จแล้วรอให้ลูกค้ามาขึ้นรถคันเดิม
แล้วก็กลับไปทางเดิมด้วยกันนะคะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องน่ารักนะ ของ ไรเดอร์กับ ลูกค้า ผมสั่ง LINE MAN แล้วLINE MAN หาร้านไม่เจอ
แต่เมื่อกี้ลูกค้าน่ารักนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสดูเป็นคนอารมณ์ดีอารมณ์ดีนะ